วางเพลิงเผามาสองครั้งแล้วนะฮะเลยไม่รู้ว่าเป็นพวกเจ้าหนี้หรือเปล่าแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นหนี้ใคร ไม่แน่ใจว่าเป็นของ ค่ะ
ญาติพี่น้องคนไหนหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ถูกไฟไหม้บ้านไปแล้วเนี่ยไปเจอข้อความ
ข่มขู่เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะฮะบ้านไม้สองชั้นนะฮะ
นี่ถูกเพลิงไหม้แต่ว่ายังไม่วอดทั้งหลังนะรอบนี้ นี่ครับ ค่ะ
แต่พวกพื้นบ้านกับผนังกำแพง ทรัพย์สินหลายอย่างเสียหายนะครับ
เจ้าของบ้านชื่อนายทิพย์ตะวันอายุสิบเก้าปีนะครับ
เขาก็โพสต์ภาพของเขาบ้านของเขาไว้ในโซเชียลนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าบ้านของเขาถูกลอบวางเพลิง เนื่องจากหลังเกิดเหตุ
เขาไปเจอข้อความติดเอาไว้ที่เสาคอนกรีตใกล้ใกล้บ้านนะครับ
ระบุว่านี่คือผลของการยืมเงินแล้วไม่คืน นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ
พิมพ์มาแบบตัวเบอร์เรอเลยนี่คือผลของการยืมเงินแล้วไม่คืนนะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับหลังจากที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นซอยชุมชนวัดบ้านดาบที่พระนครศรีอยุธยา
นี่สภาพร่องรอยนะฮะ คือที่ชุมชนตรงนี้เนี่ย
เป็นพื้นที่ของวัดบ้านดาบนะครับทางวัด อนุญาตให้ชาวบ้านเช่าที่อยู่อาศัยได้
โดยเสียค่าเช่าเป็นรายปี บ้านหลังเกิดเหตุเขาตั้งอยู่หลังท้ายสุดในซอยนะครับ
นี่คือทิพย์ตะวันนะครับเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านของเขาถูกวางเพลิงเผามาสองครั้งแล้วนะ
ครั้งแรกเนี่ยคือกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คนร้ายใช้ผ้าชุบน้ำมันจุดไฟแล้วก็โยนมาจากหลังบ้าน
โยนเข้าใส่ห้องด้านล่าง เคราะห์ดีตอนนั้นตอนเช้าเห็นทันก็เลยดับกันทัน
นี่ฮะแต่ว่าเสื้อผ้าชุดทำงานเขาพังเสียหายหมดนะครับถูกไฟไหม้
หลังเกิดเหตุได้กลิ่นน้ำมันแล้วก็ไปเจอกางเกงบ็อกเซอร์ชุบน้ำมัน
โยนเข้ามาในห้องนะฮะเป็นหลักฐานในตอนนั้นนี่นะครับ
อีกครั้งหนึ่งคือห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเป็นช่วงเที่ยง
อันนี้ครั้งที่สองนะครับครั้งล่าสุด
ทางทิพย์ตะวันเนี่ยบอกว่าผมไปทำงานพอดีเพลิงเนี่ยลุกไหม้โถงกลางบ้าน
แต่ชาวบ้านเนี่ยเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดับเพลิงทัน
ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าพื้นไม้กระเบื้องเสียหาย
แต่ที่แปลกใจก็คือมีคราบน้ำมันราดตามบันไดบ้านแล้วก็พื้นบ้านเป็นทางยาว
แล้วไปเจอข้อความข่มขู่ติดเอาไว้ที่เสาคอนกรีตใกล้บ้าน
บอกนี่คือผลของการยืมเงินแล้วไม่คืน
เขาก็เลยเชื่อว่านี่เป็นความตั้งใจมาก่อเหตุอย่างแน่นอน
ทางทิพย์ตะวันเนี่ยบอกว่าบ้านหลังนี้เขากับครอบครัวมาเช่าอยู่เก้าปีแล้วนะครับ
ตอนนั้นที่มาอยู่กันเนี่ยแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้แม่เสียชีวิตแล้วเขาก็อยู่กับพี่สาวนะครับ
มีพี่สาวคนโตส่วนพี่สาวคนกลางไม่ค่อยอยู่บ้าน
ส่วนตัวของทิพย์ตะวันบอกผมเนี่ยทำงานโรงงานและไม่เคยไปกู้ยืมเงินจากใคร
คาดว่าถ้าจะเป็นหนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนี้ของพี่สาวคนกลางที่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
แล้วตัวเขาเองก็ไม่เคยทะเลาะกับใครไม่มีปัญหากับใครด้วย
ถ้าจะมีปัญหากับใครเคยทะเลาะกับใครก็มีแค่พี่เขย
คือสามีของพี่สาวคนกลางแต่ตั้งแต่เมื่อปีก่อน
ตอนนั้นมีการทำร้ายร่างกายกันด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าเหตุการณ์เผาบ้านในครั้งนี้
จะใช่เรื่องนั้นหรือเปล่าตอนนี้เขาบอกเขากลัวไปหมดนะฮะ
บ้านก็ไม่กล้าอยู่แล้วนะต้องไปขออยู่บ้านญาติ
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้เร็ว
มาคือได้กลิ่นน้ำมันหึ่มเลยครับ ผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่เคยยืม หนี้สินใช่ครับ ไม่เคยนะครับ แล้วเรามีปัญหาอะไรกับใครไหม เรื่องกลุ่มเรื่องแก๊งที่เราอยู่มีไหม ไม่เคยครับ อยากอยู่ใจจริงอยากอยู่
แต่ว่า เห็นสภาพบ้านแล้วมันไม่น่าอยู่ครับ อยู่ไม่ได้ครับ นี่เห็นไหมฮะ
พัดลมทรัพย์สินข้าวของเสียหายหมดนะครับ
พี่สาวคนโตของทิพย์ตะวันนะครับชื่อมะยุรีนะฮะ
บอกว่าเรื่องหนี้สินเนี่ย น่าจะเป็นน้องสาวคนกลาง
ไปยืมเงินเขาแล้วก็ไม่คืนซึ่งมีหลายเจ้ามาก
เธอบอกเธอก็เพิ่งรู้นี่แหละหลังจากที่น้องสาวของเธอหนีไป
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนี้จากการเล่นแชร์แล้วก็หนี้นอกระบบ
เป็นไปได้ที่บรรดาเจ้าหนี้เนี่ยเขาโกรธแค้น
แล้วก็มาเผาบ้านนะมาติดป้ายไว้ที่เสานะครับ
เพราะว่าตัวเธอกับน้องชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก็มีน้องอะจ้ะน้องที่ต่อจากหนูคนที่สองคนกลางอะจ้ะ
ก็ไปยืมมาแล้วก็เหมือนกับว่าไปโกงเขามาก็หลายเจ้าอยู่
แต่หนูมารู้ทีหลังอาจารย์ไม่ได้ว่ารู้ก่อนที่เขาจะหนีไป

เป็นหนี้เป็นการเล่นแชร์ด้วยแล้วก็นอกระบบด้วยจ้ะ
คุณไกด์ธนกร ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ ปากซอยบ้านของทิพย์ตะวันเลย
จะเห็นจักรยานยนต์คันนี้ที่ ขี่เข้ามานะครับสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ฟีโนสีขาวดำแต่งกายมิดชิดนะฮะ
ก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะฮะที่ทางเราลองไปไล่เรียงกล้องวงจรปิดมา
วันที่ห้ามิถุนายนนะครับสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ย
เวลาในกล้องมันจะเร็วไปชั่วโมงหนึ่งนะฮะเวลาจริงเนี่ยคือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที
ท้ายจักรยานยนต์เหมือนมีกล่องพัสดุอยู่นะฮะตอนขาเข้าไปนะครับ
จากนั้นอีกหกนาทีนะครับ ซึ่งเวลาจริงคือ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
จักรยานยนต์คันนี้ก็ขี่ออกมา
โดยในมือซ้ายเนี่ยเหมือนกับ เขาขี่ไปแล้วก็กำลังเอามือซ้าย
นี่ยัดยัดอะไรบางอย่าง ใส่กระเป๋ากางเกงข้างหลัง กล่องพัสดุ
ยังอยู่ท้ายรถเหมือนเดิมอ่าคือถ้าจะบอกว่าขี่เข้าไปส่งพัสดุ
ทำไมกล่องยังอยู่ หรืออาจจะมาผิดซอยผิดบ้านกำลังเก็บข้าว
เก็บของเขาอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะฮะเราไปถามชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า ไม่เคยเห็นจักรยานยนต์คันนี้นะครับไม่ใช่คน
ในพื้นที่ไม่ใช่คนในซอย ไม่แน่ใจว่าใช่ใช่ คนที่มาส่ง
พัสดุหรือเปล่านะครับ นี่คือคุณป้าสมหมายนะ ที่เห็นเหตุการณ์
เพลิงไหม้คนแรกเลยอายุหกสิบเก้าปีแล้วป้าบอกวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณ
บ่ายสองกว่า ป้าขี่จักรยานเข้ามาในซอย เห็นควันเนี่ยลอยขึ้นมาจากบ้านของทิพย์ตะวัน
ก็ไปเรียกเพื่อนบ้านให้มาดูกันแล้วก็โทรตามผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านมาถึงก็ใช้สายยางฉีดน้ำเนี่ยฉีดขึ้นไปบนบ้านก่อนเพื่อจะระงับเหตุเบื้องต้น
แต่ว่าดับไม่ไหวนะฮะโทรเรียกดับเพลิงจากอบตให้มาช่วย
ระหว่างนั้นไฟเนี่ยลุกไปถึงหลังคาเสียงไม้นี่ลั่นเปรี้ยเลยนะฮะ
แต่ช่วงนั้นไม่เจอใครขี่รถเข้าออกซอยนะคุณป้าบอก
ป้าอยู่ไหนครับตอนนั้น ตอนนั้นป้าอยู่ข้างนอกแล้วป้าขี่จักรยานเข้ามา
ขี่จักรยานเข้ามาป้าจอดแล้วป้าก็มองไปตรงนู้นอะมองไปเอ้ามันฟันอะไรวะน่ะ
ก็ไปเรียกข้างบ้าน เนี่ยเรียกข้างบ้านบอกว่า เต้นเต้น ไฟไฟไหม้บ้านอีทอีกแล้ว
น่ะเป๊ะ แล้วก็เป๊ะเป๊ะก็หันไปมองโอ้โหฟันลุกขโมงเลย
เพื่อติดตามตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุนะครับ
ก็คาดว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ทางครอบครัวของฝั่งบ้านผู้เสียหาย